มากันที่วงการเพลงกันบ้างดีกว่าค่ะ
เขาสั่งสมประสบการณ์มานานกว่าสิบปี
ล่าสุดขอเปิดค่ายเพลงเป็นของตัวเอง

แถมยังโชว์พลังเสียงให้ได้ฟังก่อนใครอีกด้วยจ้า
ใจมันทวินจะเจอเธอหลับนอนยิ่งละเมอ เพ้อถึงเธออยู่ตรงนี้โอ้คนดีเฝ้าคอยแต่นับทุกนาทีสุดท้ายก็ไม่มีเธอ เสียงดีนะจ๊ะไม่ธรรมดาเด้อค่ะ

จะเพราะขนาดไหนไปฟังกันจ้า ขอฉันขอได้ไหม ให้ฉันนั้นไปส่ง
ขอฉันขอได้ไหมขอได้ไหมเธออย่าขับรถไป หากเธอไปชนรถใครฉันคงต้องเสียใจ เกือบจะโทรตามให้มาขับรถให้หน่อยละ

ที่ตอนนี้ขอขยับมาเปิดค่ายเอง
ตอนนี้ศิลปินในค่ายยุคบุกเบิกนะคะ

ขนกันมาฝากเนื้อฝากตัวกันทั้งแปดคน

และเพลงแรกจะโยกจะแรปขนาดไหน
ไปติดตามกันเลยจ้า

มารวมตัวกันมาทำผลงานที่เป็นแนวที่เราชื่นชอบกันครับ
เพลงแรกของเราเนี่ยเป็นรวมกันเพื่ออยากจะให้ทุกคนได้เห็น

แต่หลังจากนี้ทุกคนจะมีซิงเกิลเดี่ยวกันหมด

แล้วตอนนี้หิวข้าวมากแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนเลยแล้วกันนะคะ